ศึกไปแล้วเมื่อวาน เมื่อวานนี้

ก็เป็นการทำพิธีตามล้านนาคุณผู้ชมที่วัดพระธาตุดอยวาวที่จังหวัดเชียงบราย
แต่ว่าพระเอกพลยังคงบวชต่อให้ครบพรรษา

เมื่อวานนี้ก็มีพิธีลาศิกขาให้กับสามเณรทีมหมูป่าสิบเอ็ดรูป
ที่บรรพชาอุทิศกุศลให้กับจาแซมวีรบุรุษถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบราย
ก็บวชไปครบเก้าวันนะครับ
พิธีเมื่อวานนี้มีขึ้นที่วัดพระธาตุดอยวาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงบราย
หรือว่าพระเอกพลจันทวงศ์หรือโค้ดเอกนี่แหละ
ก็นั่งอนุโมทนาบุญด้วยแบบนี้นะครับ
เพราะว่าประสงค์จะบวชต่อจนครบพรรษาเลย
อันนี้ต้องขออนุโมทนาบุญจริงพระเอกพลนะครับ
ก็ต้องอยู่ครบสามเดือนนะครับขณะที่
เด็กชายอดุลสามอ่อนหรือว่าน้องดุลหนึ่งในทีมหมูป่าที่นับถือศาสนาคริสต์เอง
ก็ไปร่วมพิธีนะฮะก็ไปนั่งอยู่ที่โบสถ์ที่วัดด้วยนะครับ
พอไปถึงวัดก็รีบไปหาเพื่อนสามเณรเลยนะฮะในวิหาร
คิดถึงไงเป็นทีมเดียวกันแล้วเพื่อนก็ออกมาเพื่อนก็บวชไปตัวเองไม่ได้บวชก็คิดถึงกันนะครับนะฮะ
พิธีลาศิกขามีครูบาอริยชาติเกจิอาจารย์ชื่อดังคุณผู้ชมนะฮะนี่ฮะ
ก็เป็นเจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยไปร่วมด้วย
ก็จะเริ่มต้นด้วยการที่พระสงฆ์นำบูชาพระรัตนาตรัย
ก่อนที่จะร่วมกันสวดมาติกาเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
ฮีโร่ถ้ำหลวงที่เสียชีวิตจากการไปช่วยเหลือทีมหมูป่าออกจากถ้ำ
เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
จากนั้นนะฮะสามเณรทั้งหมดก็นำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบขอขมา
เจ้าคณะอำเภอแม่สายและพระสงฆ์ในพิธีก่อนท่องคำกล่าวปฏิญาณที่จะละ
จากสมณเพศออกเป็นคฤหัสถ์สามครั้ง พระสงฆ์จับผ้าสังคติออกจากบ่าแล้วก็สวด
เมื่อสามเณรกราบสามครั้งแล้วออกไปผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดคารวาสนะครับ
โดยพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ในฐานะเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับก็ได้ให้พรขอให้ทีมหมูป่าทุกคนที่ลาสิกขาไปแล้วถือศีลห้าเป็นสรณะแล้วก็ตั้งใจศึกษาร่ำเรียน
ส่วนพระวิสารโทภิกขุขอให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมเพื่อเจริญรุ่งเรือง ของทุกฝ่ายต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นพิธี ศึกนะตามภาษาชาวบ้านนะนะแล้วก็ลดน้ำมงน้ำมนต์ให้พงให้พรกันไปนะครับ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทั้งหมดแล้ว ครูบาอริยชาติได้มัดข้อมือให้กับทีมหมูป่า เขาเรียกว่าเอาสายสิญจน์เอาฝ้ายนี่แหละ ตามภาษาชาวบ้านนะ

หลังจากสื่อไม่กี่ชั่วโมงก็โพสต์เป็นภาพชุดสีขาวโดยระบุว่า

หลังจากโพสต์ก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็น
บอกว่าน่ารักคิดถึงมากเยอะแยะมากมาย

อยากจะรู้ความเคลื่อนไหวว่าตอนนี้น้องทำอะไรอยู่

ผมแอบเข้าไปดูโอ้เป็นบางคนนี่แบบ

เลยอะเยอะทีเดียวนะฮะ

ผ่านพ้นพิธีลาศิกขาของสามะเนรหมูป่าแล้ว
เย็นที่ผ่านมาของเมื่อวานนะครับ
ก็มีการเปิดนิทัศกาลภาพถ่าย

วัดพระธาตุดอยวาวนะครับ งานนี้มีพระวิสารโทภิกขุหรือพระเอกพล
นี่แหละครับนะฮะแล้วก็ทีมหมูป่าที่ที่ลาศิขาแล้วเนี่ย
ไปร่วมงานก็นี่น้องใส่ชุดจิตอาสาเสื้อสีเหลือง
หมวกสีฟ้าแบบนี้ไปยืนที่ลานพระธาตุด้วยนะครับ แล้วไปดูภาพพระภิกษุสงฆ์
ที่วัดพระธาตุดอยวาวและชาวบ้านนะฮะที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงก็ร่วมแรงร่วมใจกัน
จัดงานนี้ขึ้นมาเป็นการขอบคุณคนทั้งโลกนะครับด้วยการบอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ผ่านภาพถ่ายมากกว่า สี่พัน ภาพ ซึ่งจัดแสดงโดยรอบของพระธาตุ
เพื่อเป็นการขอบคุณคนทั้งโลกที่สละกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาและก็กำลังใจให้กำลังใจการรวมทั้ง
ไม่ได้ วีรบุรุษถ้ำหลวง โซนฮีโร่ในดวงใจ โซนปิดทองหลังพระ โซนสามัคคีคือพลัง
โซนทานน้ำใจไทยทั้งชาติ แล้วก็โซนพลังคนทั้งโลกแต่ความเชื่อ
ความศรัทธานะฮะแล้วก็โซนโค้ชเอกซึ่งเป็นผู้นำที่ดีให้กับน้อง
และสุดท้ายก็เป็นโซนเป็นศูนย์รวมจิตใจของเด็กนะครับ
สำหรับนิทัศกาลขอบคุณคนทั้งโลกคุณผู้ชมไปชมได้นะครับ
มีภาพถ่ายกว่า สี่พัน ภาพแบบนี้ จัดตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบหก สิงหาคมนี้นะครับ
ก็สามารถไปชมได้ที่รอบพระธาตุของวัดพระธาตุดอยวาวจังหวัดเชียงบรายนั่นเอง
จัดไปจนถึงวันที่สิบหกสิบหกเลยครับสิบหกเลย
อาจจะมีภาพคุณผู้ชมที่เคยไปช่วยงานอยู่ก็ได้
เป็นพันภาพประมาณสี่พันภาพ
เพราะว่ามีจิตอาสาแล้วก็หลายภาคส่วนลงพื้นที่ไปช่วยสนับสนุนภารกิจในครั้งนี้นะ